ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยคือต้องร้องให้ตรวจสอบเลยเต็นท์รถ
เป็นเต็นต์รถที่ตอนแรกเขาบอกว่าขายรถหรู
แล้วรถหรูเนี่ยวิ่งมาห้าหมื่น

รับประกันเลยนะ สภาพ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัดสินใจซื้อเลยค่ะโอ้
พอซื้อมาปรากฏว่ามันมีปัญหาจุกจิกเยอะ
ไปตรวจสอบดูรถนี้วิ่งมาเกือบสามแสนโลแล้วจ้า

แล้วเรื่องนี้เนี่ยพอถึงคุณกันจอมพลังแล้ว
ก็เลยพาทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะ
คุณนรมนแก้วประดับ เข้าพบพนักงานสอบสวนเลย
บกปคบค่ะจะให้ตรวจสอบหน่อยแล้วก็จะให้ดำเนินคดีดูสิ
รถเนี่ยคือคุณกันจอมพลังบอกแบบนี้ว่า
ฝั่งของคุณนรมนเนี่ยนะซื้อรถหรูมาตั้งแต่กลางปี
ทีนี้ศูนย์เขาแจ้งโฆษณาบอกว่ามันเป็นรถมือสองสภาพดี
เลขไมล์เนี่ยห้าหมื่นโล ทีนี้พอซื้อขายเรียบร้อยอุ๊ย ครับ
ปัญหารถมันมีปัญหาจุกจิกเยอะไปหมดเลย
แล้วพอเอารถไปซ่อมไปเช็คกับศูนย์บริการของรถนี้เลยนะ
ปรากฏว่าคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เลขรถ ห้าหมื่น โลนะคะ
จริงไมค์มันสองแสนเจ็ดหมื่นโลแล้วค่ะ

พอเรื่องนี้คุณกันจอมพลังเข้ามานะ
มีมือถือจากคนดังในวงการซื้อขายโทรมาเตือน
โทรมาเตือนสามสายเลยนะบอกว่าอย่ามายุ่งเลยเรื่องนี้
เอออันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นคนในวงการซื้อขายรถ
แล้วก็โทรมาบอกว่าเป็นผู้หวังดี
บอกกับกันจอมพลังว่าอย่ายุ่งนะ
ไม่รู้ว่าโทรมาเตือนด้วยความหวังดีหรือโทรมาแฝงวัตถุประสงค์อื่นหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะฝั่งผู้เสียหายคุณนรมนเนี่ยบอกว่าจริงเต็นต์รถเขาก็รับประกันสภาพรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
พอเช็คทางออนไลน์ก็รู้ว่าเอ้ยเต็นท์เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ไก่กานะมีความน่าเชื่อถือเลยแหละ
มีสาขาตั้งสามสาขาแล้วลูกค้าที่มาใช้บริการเต็นท์รถสาขาต่างก็เยอะด้วย
ตอนแรกที่รับรถเนี่ยส่งมอบรถที่หนองคายเช็ครถเบื้องต้นรถก็สมบูรณ์
แต่พอใช้รถมาสักสามเดือนเฮ้ยทำไมอยู่ดีเครื่องมันฮีตมันมีความร้อน
ความร้อนขึ้นก็ส่งซ่อมเอาเข้าศูนย์สองรอบถึงจะรู้ไงว่า
เลขไมค์ไม่ใช่ห้าหมื่นกว่าอย่างที่บอกแต่เป็นสองแสนเจ็ด
ทีนี้ ขอคืนรถเลยค่ะแล้วให้ทางฝั่งนั้นจ่ายค่าความเสียหาย
ที่เธอจ่ายไปแต่เต็นต์ก็บ่ายเบียงทีนี้ฟังทางฝั่งผู้เสียหายแล้วใช่ไหม
กรอบแดงที่เราเขียนให้คุณผู้ชมเห็นที่ตีให้คุณผู้ชมดู
คืออันนั้นคือที่โฆษณาขายผ่านทาง ออนไลน์อ๋อ

ทีนี้ทนายความของเต็นต์บอกว่าไงรู้ไหม
รถนี้จริงซื้อขายไปเกินปีแล้วนะ
แล้วเจ้าของรถก็รู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ารถมีการกรอไมค์

เออเขาบอกว่ามีการแก้ปัญหาตลอดเลย

เบื้องต้นเนี่ยก็ไปเคลมประกันแล้วก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ
ให้มีการคืนรถแล้วเดี๋ยวจะปิดบัญชีให้

เพราะว่าผู้เสียหายเขาจะขอเงินส่วนต่างอีก

ทีนี้เรื่องนี้ทางคดีความเขาบอกว่าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็สั่งฟ้องในเรื่องของการลงโฆษณาไม่ตรงกับความเป็นจริงที่มีการลงโฆษณาในโซเชียลอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการอยู่นะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเขาก็ตรวจตรวจสอบเต็นต์นี้เลย
เพราะว่ามีสามสาขาใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบทั้งสามสาขาว่าจะมีรถคันอื่นๆที่เหมือนกับแบบ
เอามาลงโฆษณาแบบนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วก็ผู้เสียหายเขาก็แจ้งความในข้อหาช่อกงประชาชน
โฆษณาเป็นเท็จอันนี้มันก็เป็นเรื่องของพรบคอมด้วย
คือเวลาซื้อรถมือสองเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากดูเรื่องไมค์
บางทีอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเต็นท์ไหนนะ บางทีเขาจะเสนอว่าอะ อ่า
เดี๋ยวทางเต็นต์จะมีบริการเอาไปตรวจสภาพรถให้
แต่แนะนำว่าไปเจ้าที่เรารู้จักดีกว่าอย่าไปเจ้าข้างนอกเลย
แล้วก็ดูไอ้ตรงพวกฝากระโปรงอะไรรอยมันปิดสนิทหรือเปล่า
บางทีถ้าเคยชนมาก่อนเนี่ยเวลาเขาเอามาประกอบใหม่มันจะไม่ค่อยสนิทนะฮะ
ฮะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับคุณผู้ชมฮะ